ด้วยเรื่องของคุณยายภรรยาของคุณตาซาเล้งก่อนก็แล้วกัน
เมื่อวานที่นำเสนอเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหคนเสนอความคิดเห็นแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะนะ
คือคนก็พยายามจะช่วยหาทางออกให้กับครอบครัวนี้ไงคะ
ก็วันนี้เราก็ไปต่อไปที่บ้านคุณยายฉลวย
ตามไปบ้านญาติที่เจี๊ยบไปอยู่ด้วย
ตามไปคุยกับคุณเตชะทัพทองที่เข้ามาดูแลเรื่องของเงินบริจาคด้วย

ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับ
มีบางท่านบอกว่าเอายายไม่ไปอยู่กับลูกชายคนโตที่ลบบุรีล่ะอืมอ่า
วันนี้ยายก็บอกอยู่บอกว่าถ้าฉันไม่ไหวจริงแล้วเนี่ย

คนก็กังวลว่าอ้าวเห็นลูกชายบอกคุณยายกลัวผีนี่

นั่นน่ะสิผู้สื่อข่าวเราถามด้วยนะวันนี้
ใช่คุณยายบอกกลัวเจี๊ยบมากกว่าผีอีกกลัวลูกสาวมากกว่า
วันนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราเดินทางไปดูความเป็นอยู่ของคุณยายฉลวย
คุณยายฉลวยจริตเอกวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีภรรยาคุณตาซาเล้งนะครับ
คุณยายตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรียุธยา
ใช้เงินจากเงินบริจาคที่ประชาชนทุกคนบริจาคให้คุณตาจรูนนั่นแหละเอามาซื้อ
วันนี้คนที่ไปคือคุณกิติศักดิ์วีระชัยเจริญสุขหรือว่าคุณติ
ทีวีที่คราวนั้นไปเจอเจี๊ยบยืนกำกับอยู่ข้างหลัง
ไปตั้งแต่วันแรกที่ทราบเรื่องจากคุณเตชะทับทองอะบอกว่าโอ้โหนี่เจี๊ยบมาบอกว่า
ผมกับเพจแหม่มโพดำโกงเงินบริจาคเนี่ยคุณติก็เลยไปสอบถามความจริง
กระทั่งรู้เรื่องรู้ราวแล้วก็มาสู่วันนี้นั่นแหละนะครับ
วันนี้ที่ต้องอยู่คนเดียวแล้วก็ลูกสาวก็ตกลงกับต่อหน้าตำรวจ
หน้าพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะฮะ
ต้องออกไปอยู่ที่อื่นนะครับข้าวของก็บางส่วนก็ยังทิ้งอยู่นะครับ
วันนี้คุณยายฉลวยอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านคนเดียว
ส่วนนายประพฤติมณีพันธ์หรือว่าไก่ลูกชายคนโตที่มาอยู่ด้วย
วันนี้ไม่อยู่นะฮะคุณยายบอกว่าลูกชายต้องไปขายของคุณเดี๋ยวมาสอน
ต้องกลับไปขายของที่รบบุรีเพราะว่ามีคนมาว่าจ้างนะครับ
ก็เลยต้องอยู่คนเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น
อยู่คนเดียวก็ไม่ได้เหงาอะไรที่สำคัญก็คือ อีกทางหนึ่งก็ดีอะ
เพราะว่าไม่ต้องมีทะเลาะปากเสียงกับเจี๊ยบลูกสาวคนเล็ก
คุณยายบอกว่าตอนอยู่ด้วยกันก็โดนหลายอย่างถูกพูดย่ำยีจิตใจ
ไม่ให้ความเคารพนับถือทั้งที่คุณยายนี่ก็เป็นแม่
ผู้สื่อข่าวของเราถามคุณยายฉลวยว่าอยู่คนเดียวแบบนี้แล้วกินอยู่ยังไง
อายุก็เยอะแล้วเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วคุณยายบอกว่าก็ไปซื้ออาหาร
เนื้อหมูไข่ข้าวสารน้ำเปล่าของใช้ที่จำเป็นจากร้านค้า
ที่อยู่หน้าวัดขุนจ่าธรรมารามที่มาเช่าที่ดินของวัดอยู่นี่แหละ
ห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตร แล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นเอาไว้นะฮะ
ส่วนอาหารเก่าอาหารข้าวปลาอาหารแห้งอะไรพวกนี้เจี๊ยบเอาไปหมดแล้ว
เอาไปจนเกลี้ยงตู้เย็นเลยก็เลยต้องไปซื้อมาใหม่นะครับ
ก็มีญาติญาติที่ทราบข่าวว่าคุณยายฉลวยตอนนี้อยู่คนเดียวก็นำอาหารมาให้ด้วยนะครับ
ส่วนอนาคตคุณยายบอกว่าถ้าแก่ตัวมากกว่านี้ถึงขั้นเดินเหินไม่ได้ลุกไม่ไหว
ก็คงต้องย้ายไปอยู่กับลูกชายที่จังหวัดลบบุรี ก็เคยไปอยู่มาก่อนแล้วล่ะ
ลบบุรีเนี่ยลูกชายอยู่กับลูกสะพ้ายทำมาหากินอยู่ที่นั่น
ซึ่งลูกสะพ้ายก็ให้การต้อนรับแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะตอนที่เคยไปอยู่ด้วย
ค่ะ ทีมข่าวก็เลยถามไงคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกชายก็บอกว่าคุณแม่กลัวผี
เวลากลางคืนก็เป็นห่วงแม่เหมือนกันเนี่ยติเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามว่า
แล้วอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่กลัวผีเหรอ ยายฉลวยก็บอกว่ากลัวแต่ไม่เคยเห็นแต่กลัวนะ
ติก็ถามต่อว่าผีกับลูกสาวเนี่ยผีกับเจี๊ยบเนี่ยกลัวอย่างไหนมากกว่ากัน
เอาอย่างนั้นเลยนะ คุณยายตอบเลยว่ากลัวลูกสาวมากกว่าค่ะ
คือคุณยายฉลวยก็บอกว่าที่ผ่านมาคือเจี๊ยบเนี่ยลูกสาวเนี่ยไม่เคยฟังเลยนะคะ
พูดอะไรไปก็ไม่เชื่อเชื่อแต่คนอื่นเชื่อแต่คนนอก
แล้วก็ยังมาขโมยแหวนทองไปน้ำหนักหนึ่งบาท ซื้อเก็บเอาไว้เมื่อสี่ปีก่อน
แล้วก็ไม่ยอมรับด้วยว่าเป็นคนเอาไปทั้งที่อยู่กันสองคนแม่ลูกอะค่ะ
ทองที่ลูกสาวขโมยไปมูลค่ามันไม่มากหรอกแต่มีคุณค่าทางจิตใจกับแม่ นะคะ ครับ
ก็ยอมรับว่าลึกยังเป็นห่วงลูกสาวนะคะ
แต่ในเมื่อลูกสาวเขาเลือกทางเดินแบบนี้ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเลือก
เชื่อว่าคนที่ทำบาปทำกรรมกับพ่อแม่จะไม่มีความเจริญเวรกรรมตามทัน อันนี้ลูกเราแท้ๆคิดดูดิอันนี้

นั่นแหละคนเราลิ้นกับฟันมันข้างหน้าเราไม่รู้ไหม
ก็ดูแม่เนี่ยทุกวันเนี่ยแม่ยังไม่นึกว่าแม่จะมาอยู่แบบนี้เลย
แม่อยู่กรุงเทพแม่ยังนึกว่าคงไม่ได้มายาแล้วล่ะคงไปตายที่นู่น
แต่แม่ก็ต้องกลับมาสิ่งอะไรมันไม่แน่นอนหรอกความตายเนี่ยแน่นอน
ทำไมใช่แม่ความตายคือแน่นอนคนเราทุกๆคนเกิดมา
ไม่ว่าใครนะลูกนะใครทำให้แม่แค้นนะถึงแม่ยังไงแม่จะแค้นหน้าดูเลย
เกลียดแล้วแม่เกลียดจริงเลยไม่ว่าลูกไม่ว่าใครสุดท้ายให้แม่เจ็บใจนะ
พอแม่เกลียดใครนะแม่เกลียดน่าดูลองทะเลาะใครนะตามใดที่ยังอยู่นะ
จะไม่ยอมเห็นหน้ามันเดินตรงนี้แม่จะไม่ขอสวนเลยคนปากจัดนิสัยเสีย
แม้แต่ลูกของแม่หรือใครก็แล้วแต่ที่มีปากกับเสียงกับแม่แล้วนะ
แม่จะขอตับตายเอาตายดับหน้าเลยแล้วแต่แม่พูดไป
จะเป็นลูกเป็นคนอื่นเราได้ทะเลาะกันแบบนี้แล้ว
ไม่ต้องเห็นหน้ากันเลยมันทำเราได้เราก็ทำมันได้

เขาไม่มีแบบนี้เขาไม่เห็นก็ไปไหนเลยสมัยนั้น
เขาตกงานมาเป็นปีเขาก็ยังอยู่กับแม่
เพราะอะไรบ้านแม่ก็เช่าพ่อพ่อเขายังอยู่ได้นะ
เป็นปีลองคิดดูดิถ้าอยู่คนอื่นบ้านเช่า

ข่าวลองคิดดิว่าเขาจะอยู่ได้หรือเปล่า
น้อยใจเจี๊ยบไหมที่ว่าเจี๊ยบทำไม
เราเป็นแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่ตีน เท่าฝาหอยทำให้คน ดูถูก
แล้วเจี๊ยบมาดูหมิ่นย่ำยีแม่สักขนาดนี้
จะหมูจะหมาก็แม่แม่ทุกคน

ถึงได้ว่าครอบครัวของใครใครก็รัก

ครอบครัวแม่แม่อยากให้มีความสุข
พี่กับน้องมีสองคนแม่กล่าวไว้แล้วว่า
อีกคนนึงได้เมียอยู่ลบบุรีเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเข้าไป

สมัครงานไม่ได้ก็กินอยู่กับแม่ไปก่อน
แค่นี้อันนี้อะไรอะ

ดูแล้วฟังแม่พูดละ
ก็เหมือนกับว่าแม่ก็ยังห่วงเชฟอยู่นะ
ลูกอะใครจะไม่ห่วงอะ
มันอยู่กับเราเวลาดีนะมันก็จะทำให้เราทุกอย่าง

ของมันก็ซื้อมาเพียบแสดงว่ามันคงไม่คิดอะไรไหม

มึงอย่ากินของกูนะของแช่ตู้เย็น
ข้าวสารก็จะเอากู้หุงนะเวลาโมโห
ใครจะไปกินมันลงโมโหแล้วมันโมโห

พอโมโหมามันงัดขึ้นมาแล้วไม่เอาเลย

อยู่กรุงเทพเขาก็ไม่มีงานทำ
เขาจะไปอยู่ใครใครก็จะให้กิน
จากพ่อแม่ห่วงเขา
แล้วมาอีกอย่างหนึ่งเขามาเป็นแบบนี้
เราตัดไปแล้วเราก็ไม่ห่วงอะไรแล้ว

แม่ก็ไปตามทางของเราแม่ไป
แล้ววันทำร้อยวันพ่อ
แม่จะไม่บอกใครจะรู้ใครจะมาก็มา

ตอนนี้ก็เผาศพคุณตาจรูนไปยังไม่ถึงร้อยวันนะ

คือทุกครั้งที่นักข่าวเราไปคุยด้วย
คุณยายฉลวยก็บอกเสมอนะว่าพร้อมให้อภัยนะคะ
ขอแค่ให้ลูกสาวกลับตัวกลับใจ
คืนของที่เอาไปก็แค่นั้นเอง

ผมเชื่อว่าคุณยายก็พร้อมให้อภัย

จะว่าไปบ้านนี้ก็ไม่ใช่หลังเล็กนะอยู่คนเดียวนี่เงียบเหงาเลยนะคุณเขียนมาสอน ยิ่งดึกดึกมืดค่ำเนี่ย ใช่ค่ะ
ตอนนี้รั้วบ้านทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่างมาทำรั้วให้เรียบร้อยแล้วนะฮะลูกชายก็เลยบอกว่าก็คลายความกังวลหน่อยเพราะว่าต้องกลับไปทำมาหากินที่ลพบุรี

แต่กล่องรับสัญญาณเจี๊ยบเอาไปแล้ว
แล้วทีนี้คุณยายก็เป็นคนติดลิเกซะด้วย

ผ่านช่องทีวีทางช่องเคเบิ้ลอะไรพวกนี้
วันนี้คุณกิติศักดิ์คุณติก็เลยเอ๊ะเอาไงดียาย
ได้ข่าวว่าเคยไปดูลิเกกับเจี๊ยบไม่ใช่เหรอ
เพราะมีข่าวว่าเจี๊ยบเขาเอาเงินส่วนหนึ่งไปจ้างรถให้พาไปดูลิเก
เจี๊ยบก็พูดว่าจริงแล้วแม่ก็ชอบดูลิเกเหมือนกัน
ยายบอกเคยไปด้วยครั้งเดียวที่เหลือดูผ่านทีวี
ตอนที่ทีวียังไม่ติดคุณติก็ถามว่าเออยายแล้วอยู่ได้ไหม

ยายบอกอยู่ได้ไม่มีปัญหาสบายมาก
ติก็เลยเปิดไทยรัฐทีวีให้ดูซะเลยแทนที่จะดูลิเก

คือตอนที่ยายบอกอยู่ได้ไม่เป็นไรไม่ติดไม่มีทีวีก็ไม่เป็นไร
แต่ผู้สื่อข่าวเราคุณติเนี่ยบอกว่าดูสีหน้าแล้วไม่ใช่
ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาบอกเอาอย่างนี้ละกันยาย
เดี๋ยวช่วยให้แก้ให้จัดการให้มันติดได้
แต่ต้องไปซื้อกล่องรับสัญญาณยายก็ให้เงินไปหกร้อยบาท
ติก็ไปซื้อมาไปซื้อมาแล้วก็ติดมาจูนอะไรให้เรียบร้อย

ทำไมไม่ซื้อให้ยายเลยอะ

ผมนี่ค่ากล่องยังไม่พอซื้อเลย
ติก็เลยช่วยยายด้วยวิธีการติดตั้งให้แล้วกัน
ช่วยจูนช่องอะไรให้
แล้วก็แกบังคับว่าคุณยายดูไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ

ได้ข่าวว่ายายถามเรียบร้อยก่อนแล้วก่อนจะตั้งก่อนจะจูนให้

อย่าไปแอบคิดตังค์คุณยายนะ
ไปถามไปคุยกับคุณยายบ่อย
ทีนี้เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็คุยกับคุณยายฉลวยเรียบร้อย
ทีนี้ก็ไปดูความเป็นอยู่ของเจี๊ยบเขาหน่อย

บ้านญาติที่ว่านี้ก็คือบ้านป้า
ซึ่งเป็นญาติกับคุณตาซาเล้งที่เสียชีวิตไป

ไม่ไกลนะคุณภาคภูมิอยู่ห่างจากบ้านคุณยายฉลวยเมื่อสักครู่นี้

เลยนะคะเนื้อที่โอ้โหสองไร่ได้นะ

หน้าบ้านเนี่ยมีกุญแจคล้องเอาไว้อยู่เป็นโซ่
ก็ที่บอกว่าเจี๊ยบเขาขนของออกมาจากบ้านแม่ใช่ไหม
พอไปถึงบ้านหลังใหม่หลังเนี้ยที่เจี๊ยบเขาไปอยู่กับญาติก็เลยตะโกนถามหาเจี๊ยบว่าเจี๊ยบอยู่ไหม
เขาก็บอกว่าเจี๊ยไม่อยู่อะค่ะ ไม่รู้ว่าไปไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ ครับ
ก็เลยถามต่อว่านิสัยเจี๊ยบเป็นไงพฤติกรรมเป็นไง
เหมือนกับที่เราไปทำข่าวไปคุยไหมที่เขาโวยวายเขาด่าทออะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
เจี๊ยบที่เจี๊ยบไปอยู่ด้วยเขาบอกว่าเจี๊ยบก็ไม่ได้มีพฤติกรรมไปด่าไปว่าใครนะคะ
ทีมข่าวก็เลยถามไปอีกว่าเรื่องเงินที่เจี๊ยบจะเอาจากแม่ไป
แล้วก็อ้างว่าจะเอามาให้คนที่บ้านหลังเนี้ยที่ไปอยู่ด้วยเนี่ย
มันมีที่มาที่ไปยังไงเนี่ยค่ะคนในบ้านก็บอกว่า
ก็เป็นเงินที่เจี๊ยบยืมไปอ๋อเจี๊ยบมายืมเงินของคนที่บ้านนี้ไป
ยืมเงินไปก็ต้องเอาเงินมาคืน
ก็ไปทำงานแล้วพรุ่งนี้เริ่มงานแต่ก็ไม่รู้ว่าทำงานอะไร
เพราะเมื่อวานนี้เจี๊ยบเขาบอกเขาไปหางานทำจำได้ไหมคะ
แล้วก็พรุ่งนี้จะเริ่มงานวันแรกฟังเสียงญาติของเจี๊ยบหน่อยนะคะ
เจี๊ยบเข้าไปอาศัยอยู่ค่ะ
มาอะไรกับเพื่อนเขาแหละ เออ อ๋อไปสมัครงาน อาเรือนอาเรือน
ผมถามอาเรือนหน่อยที่เรื่องเงินที่เจี๊ยบเขาบอกว่าเขาจะไปเอามาแล้วเขาจะมาจ่ายอาเรือนเนี่ย มันเป็นค่าอะไรครับ สองหมื่นอะ

อาเหรอ ก็เป็นนั่นแหละตอนนั้นก็ยืนเตานั่นแหละ ไหวแล้วรับไม่ไหว เขา อาแล้วอย่างเงี้ยอา

วันนี้ก็ไปหา ได้งานก็ไปเช่าบ้านที่อื่น
แล้วถ้าสมมุติถ้าเจี๊ยบเขายังไม่ได้งานอะ
รู้ได้ไงเล่า เผื่อเขายังไม่ได้งาน เรา
ได้กำหนด วันจันทร์ไม่ทำแล้วไปดูเช่าห้องอยู่แล้ว อ๋อวันจันทร์นี่ก็ย้ายออกแล้วใช่ปะ มันจะมาย้ายก็ไปแต่ตัวนั่นแหละ อ๋อไปแต่ตัว ไปทำงานของที่ย้ายไปไหนแล้ว อ๋อแต่ของก็ฝากไว้ที่นี่ก่อน เออ อ๋อคนใน

จะย้ายออกแล้ว อ๋อไปหางาน ค่ะบอกไปเช่าห้องอยู่

คือตอนที่มีปัญหา

แต่ก็ทราบมาว่าเจี๊ยบ
เนี่ยจะเอามาจ่ายกับคนที่บ้าน
เนี้ยตกลงมันฆ่า

ครับ อ่า วันนี้ก็ไม่ได้คุยกับ

เราก็ไปสอบถาม

เรื่องของครอบครัวนี้ที่เกิดกรณี

เกิดขึ้นนะครับ คิดว่าปัญหาของแม่กับลูกสองคนนี้มันเกิดจากอะไรในความคิดของคุณพี่กันอะ ก็จะออกจากเงินเนี่ย ไม่เกิดจากอะไรไง เงิน ทำไมอะ ก็ไม่รู้สิ

พูดมาว่ายังไงบ้างครับไหนลองเล่าให้ผมขยายให้ผมฟัง เงินเนี่ย จะเอา
ลูกเดียว ใครจะเอาเงินลูกเดียวครับ ลูกก็ดินี่แม่ก็ไม่

ไปกินแกต้องแก่มั้งอะใช่ป่ะ

ลูกของคุณพี่กับ
เนี่ย เหมือนกันไหม ยังไงครับผม ไม่เหมือน

เขาก็ไม่มายุ่ง

เหลือจากเขาเหลือจากนี่เขา

พูดเรื่องจริงเราก็ไม่ได้รบกวน
ลูกไม่ขอด้วยให้ก็ให้ไม่ให้ก็
แล้วไป อ่าก็เป็นชาวบ้าน

ใช่ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมองว่า

ให้เขาตกลงกันได้จริงแล้วนะคะ
เรื่องของเงินเงินทองทองจริงแล้วก็เป็น

เจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

อยู่ คุณเตชะทัพทองที่ปรึกษาส

มันยังไงดีอะจะ

เรื่องระหว่างแม่ลูกเนี่ยก็

เพราะว่าแม่ก็ไปแจ้งความ

คือเจี๊ยบเนี่ยไปบิดเบือนข้อ

เตชะเนี่ยไปอมเงิน

เรื่องนี้เดี๋ยวจะฟ้องเจี๊ยบด้วย เดี๋ยวจะฟ้อง

เดี๋ยวรอดู แล้วก็ที่นางฉล

ไปลูกชายก็อยู่ลบบุรีคุณ

ลูกชายไหมที่ลบบุรีถ้าอยาก

เตชะทัพทองนะคะ ในมุมของ ทางทางคุณยายคงคุณแม่เนี่ยคงไม่มีอะไร

ผมหรือว่าคนอื่นที่ เขา

ไม่ได้ตามครับ ก็คุยกับคุณยายคุยกับ
แม่เบื้องต้นไว้แล้วว่าก็คือเดี๋ยวคือก่อนหน้านี้สมัยที่หลาน คลอดเนี่ยทางแม่ก็เคยไปเลี้ยงหลานอยู่พักใหญ่แล้วแล้วก็ ไปทางนู้นเนี่ย

เผื่อเขายังไม่ได้งาน

เป็นชื่อคุณเตชะกับคุณยายฉลวยสองคนค่ะ แต่ทีนี้

ไข้ได้ตอนนี้ไม่รู้แล้วล่ะว่าอนาคต

เคลื่อนย้ายได้ อ่าก็ ยกไปได้เลย

ค่ะนะคะก็ตามให้ต่อเรื่อย